ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
เกิดขึ้นในสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระขนง

มีชาวบ้านเขาเอาตัวเงินตัวทองไปปล่อย

ตัวคือวุ่นกันหมดเลย
เนี่ยครับ มีคนถ่ายคลิปด้วย

แล้วคนถ่ายก็เอาคลิปมาโพสต์นี่แหละเข้ามาด้วยกัน

แต่

ภาษีประชาชน อธิบดีสั่งให้ลูกน้องโกง ว่าพี่มา จะเอาของมาฝาก
ท่านต้องเป็นกลางว่าลูกน้องท่านโกงไหม

คือคลิปนี้ยาวสิบสี่นาทีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สิบเอ็ดนาฬิกา
ชาวบ้านสองคนไปที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระขนง
บอกว่าต้องการทวงความยุติธรรม ที่ดินเนี่ยถูกโกง
มีอยู่เจ็ดไร่มันเหลือแค่สองไร่นะ ไอ้ส่วนที่หายไปเนี่ย
ก็ถูกในทุนเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ด้วยนะครับ
แล้วก็เอาตัวเงินตัวทองที่เตรียมใส่รังมาปล่อยกลางสำนักงานเลยครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามเพื่อหาความจริงกันหน่อยนะครับถามไปยังผู้โพสต์ก่อน เดี๋ยวจะมีคำตอบจากทางที่ดินเขาด้วย ผู้โพสต์บอกว่า เขาเนี่ยเป็นญาติ ค่ะ
ของคนที่ไปร้องเรียน ก็ยอมรับแหละว่าเตรียมกันเตรียมตัวกันเอาตัวเงินตัวทองเนี่ยใส่รังไป
ตั้งใจจะไปปล่อยที่สำนักงานที่ดินเลยสาเหตุก็เนื่องมาจากได้รับความเดือดร้อน
จากการรังวัดที่ดินของเจ้าหน้าที่ ที่ดินของครอบครัวของเขาเนี่ยมีอยู่เจ็ดไร่สามงานนะ
ถูกในทุนใหญ่มาฮุบที่ไปจนเหลือแค่สองไร่ หายไปห้าไร่กว่า
ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมก็แล้ว ร้องเรียนถึงนายกมาก็แล้วแต่เรื่องเงียบหมด
วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบมิถุนายนนี้เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐาน เอามาชี้แจงสื่ออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อันนี้คนโพสต์เขาบอกนะ ขณะที่ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ
นายภัยรัฐพัฒนาสถิตฉายเจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายทะเบียนที่เป็นผู้รับเรื่องร้องเรียน
ซึ่งอยู่ในคลิปเลยนะฮะวันนั้นเขารับเรื่องร้องเรียนพอดีเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็มีผู้ชายถือกล่องวางไว้ข้างโต๊ะ
ทีแรกคิดว่าคงเป็นกล่องเอกสาร จากนั้นหญิงในคลิป ที่ท่านเห็นตะโกนด่าทอโวยวายเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีผู้ชายนำโทรศัพท์มาถ่ายเหตุการณ์ไว้ด้วยนะผู้หญิงคนนี้ ได้เดินไปเปิดกล่อง
แล้วก็ปล่อยตัวเงินตัวทองสี่ตัวออกมา อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของที่ดินไปแจ้งความไว้ที่สอนอพระขนงนะครับ
เพราะถือว่าเป็นการก่อกวนสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ประมาณบริเวณตรงนี้ครับ
แต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นกล่องอะไรเขาก็มาเรียกร้องสิทธิ์ของเขาครับ
เขาก็บอกโกงโกงโกงเขาเปิดก่อนแล้วก็เทครับ
แล้วก็เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วครับ
ร้องวีไว้นี่เขาร้องเองก่อนนะครับก่อนที่ประชาชนมาติดต่อจะมาร้องนะครับ
เขาจะร้องสร้างให้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อน
ทุกที่เราก็ทนมาตลอดนะครับตามที่เขาเรียกร้องอะไร
เราก็รับฟังรับฟังมาตลอดครับ
ไม่คิดว่าเขาจะ ใช้ เหตุการณ์แบบนี้มาเรียกร้องอะไรอย่างนี้ครับ
แสดงว่ามาเรียกร้องหลายครั้งแล้วเรื่องที่ดินหายเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราดูความจริงให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้เรื่องที่ดินตรงนี้มันหายกันยังไงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามปัญหาเรื่องที่ดินผืนนี้
ไปยังนายไตรรัฐเทพบริลักษ์เจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระโขนงนะครับ
ซึ่งทางที่ดินชี้แจงว่าอย่างนี้
เรื่องของที่ดินข้อพิพาทที่เกิดขึ้นของคนในคลิปเนี่ย
ไม่ได้มีนายทุนมาฮุบที่ดินอะไรทั้งสิ้น
คือก่อนหน้านี้มีนายอับบาสโมฮาเมดอารีเป็นเจ้าของที่ดิน
นายอับบาสนี่คือญาติของคนที่มาร้องเรียน
เขาไปยื่นฟ้องแย่งสิทธิ์ตำแหน่งที่ดินเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งสารดีกาดีกานะฮะสารดีกาได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะได้วินิจฉัยไปในลักษณะนี้นะคะบอกว่าพื้นที่ส่วนนั้นเนี่ย
ประมาณเจ็ดไร่สามงานปัจจุบันถูกน้ำกัดซ้อกลายเป็นแม่น้ำไปหมดแล้วอะค่ะ
สภาพที่ดินตรงนั้นก็เลยกลายเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน อืม
ส่งผลให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของที่ดินสิ้นสุดลงด้วย
ต้องการให้มีการรังวัดปักหลักเขตที่ดินใหม่ ซึ่งเป็นการลงพื้นที่ชี้หลักเขตเอง
อันเนี้ยมันอยู่ในน้ำแล้วอะค่ะครับอีกส่วนหนึ่งสองไร่
หนึ่งงานยี่สิบแปดตารางวาตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่อยู่
บนดินติดกับแนวรางรถไฟเก่าอืมที่ยังไม่ถูกน้ำ
กัดซ้อนะคะ ทางกรมที่ดินบอกว่าไม่สามารถดำเนินการให้ได้
เพราะพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของกระทรวงการคลัง ครับ
ซึ่งถูกเช่าเป็นสถานีขนส่งน้ำมันและท่าเทียบเรือของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
คือกรณีนี้ได้เป็นกรณีที่เกิดมา นานแล้วแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงเหมือนกับในเมื่อวานนี้
เป็นการฟ้องแย่งสิทธิ์ในที่ดินตำแหน่งที่ดินกับของกระทรวงการคลังนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นท่าเทียบเรือแล้วก็เป็นท่าส่งน้ำมันของบางจากเช่าอยู่นะฮะ
ซึ่งได้มีคำพิพากษาศาลมาถึงศาลฎีกาแล้วนะฮะ
เมื่อปีห้าเก้า สอง สอง สองห้าห้าเก้า นะฮะ ว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยได้ตกน้ำไปหมดแล้ว
ไม่มีอยู่ที่ตำแหน่งที่บางจากได้เช่าอยู่ แต่ประชาชนก็ยังไม่ยอมรับในคำพิพากษานั้น
ก็ยังมาให้สำนักงานที่ดินเนี่ยยืนยันว่าตำแหน่งที่ดินยังอยู่ในบริเวณ
ของที่บางจากเช่าทำประโยชน์อยู่นะฮะเขาเข้าใจว่าที่ดินเขาอยู่บริเวณที่ยังมีเหลือ
พอจะมีเหลืออยู่นะที่บางจากทำประโยชน์อยู่
ได้ตรวจสอบจากภาพถ่ายต่างๆมานะฮะในรายละเอียดคำพิพากษาเนี่ยอ่า
ที่ดินเขาโดนน้ำกัดซ้อไปหมดแล้วอยู่ตรงบริเวณในบริเวณของแม่น้ำ
ผมก็ได้เชิญขึ้นมาแล้วก็อธิบายได้มาพูดคุยกันทำความเข้าใจ
แต่เขาก็ไม่ยอมรับคือไม่ยอมรับทุกอย่าง
ความต้องการคือต้องการอย่างเดียวว่าให้เรายืนยันว่ามีที่ดินอยู่จริงณปัจจุบันนี้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปดูที่ดินซะหน่อย
ว่าเป็นยังไงแล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นน่ะนะคะ
ได้ไปคุยกับนางนัทธมนต์กระหนกฮิรันกุล
เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้สักประมาณห้าสิบปีเนี่ย
ที่ดินตรงนี้ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำกัดซ้อจริงแล้วมันหายไปจริง
ชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนแหละค่ะ มันก็จะซ้อไปเรื่อยจน เขามาทำตลิ่งไว้กันซ้อเข้าไปหนัก แต่ที่ทางนู้นอะมันก็จะงอกออกมาเห็นไหมคะตามเนินที่น้ำแห้งกำลังเห็นนะมัน
ส่วนประเด็นที่สถานีขนส่งน้ำมันกับท่าเทียบเรือของบริษัทเอกชน
ไปสร้างทัพที่ดินของนายอับบาสหรือเปล่าเนี่ยนะคะชาวบ้านบอกไม่รู้
แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่เขามาสร้างอะไรกันเนี่ยก็สามสิบกว่าปีมาแล้ว